ใช้วิจารณญาณในการรับชมและตั้งสติดีนะ
กล้องวงจรปิดที่บ้านหลังหนึ่ง
จับภาพปริศนาบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ได้
เขาบอกว่าลักษณะคล้ายกับวิญญาณ
จะเห็นชัดขนาดไหนรู้ได้ยังไงไปดูค่ะ

วิญญาณมีสี่ขาขนพองเต็มไปหมดเลย

นั้นหมามีชีวิตและมีจิตวิญญาณจริง

ให้ดูลูกศรเนี่ยลูกศรเคลื่อนที่ไปมา

อะอ๋อนี่ไงเป็นเงาสีขาวอะผ่านกล้องอะ
นี่ไม่ใช่วิญญาณใช่ไหม ไอ้ตาแวววาวเนี่ย ข้างหลังหมา โอ้โหตาหมาแล้วคุณเห็นไหมหมาเห่า
เออมันเห่าฮะ มันเห่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง

เฮ้ย ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นจริงคือเพื่อนอะส่งมาให้ดู
อ๋อเหรอ ใช่เขาบอกว่าช่วยดูหน่อยคือเจ้าของคลิปเนี่ยบ้านของเจ้าของคลิปเนี่ย
ชื่อว่าคุณเบลนะคะคุณเบลเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุเกิดขึ้นช่วงประมาณสี่ทุ่ม
ของวันที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมาตอนนั้นคุณเบลกำลังนั่งสวดมนต์อยู่คุณ
แล้วน้องหมาที่เลี้ยงไว้เห่าเห่าเรียกแบบไม่หยุดอยู่ดีหมาก็เห่า
เห่าและด้วยความที่ว่าคุณเบลเขาอยากรู้คุณเบลก็เลยแบบโอ๊ยหมาเห่าอะไร
ก็ไปเปิดคลิปจากกล้องวงจรปิดดู สวดมนต์อยู่ดี เท่านั้นแหละ
ก็ปรากฏบางสิ่งบางอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยในคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ย
เป็นคล้ายเงาสีขาวลอยไหมลอยผ่านไปผ่านมาอยู่ในบ้านแบบนี้
แบบนี้เนี่ยมีความเชื่อนะถ้าเป็นเรื่องความเชื่อเลยนะ
สวดมนต์อยู่เนี่ยเหมือนกับแผ่อุทิศส่วนกุศลให้ผีวิญญาณมารับอะ
มีสิ่งอะไรที่เป็นแบบมารับส่วนบุญได้ป่ะ
ยินดีด้วยกับคุณเบลเพื่อนของเพื่อนคุณอีกที
จริงคือคุณเบลเขาบอกว่าเขาเพิ่งเคยเหตุการณ์เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ครั้งแรก
เขาตัวคุณเบลนะเขาเชื่อว่าสิ่งที่เห็นน่าจะเป็นเจ้าที่

ที่ท่านอาจจะมารับส่วนบุญแบบที่คุณชนะบอก
หรือมารับฟังในการสวดมนต์แผ่เมตตาครั้งนี้ด้วย
เบลจะสวดต่ออีกไหม คุณเบลสวดต่อค่ะคุณหยุดเป็นคุณคุณหยุดเหรอ
โอ้โหจริงสวดหนักเลยทีนี้ เออสวดไม่หยุดเลยทั้งคืนเลยคืนนั้นอะ
โอ้โหกลายเป็นว่าไม่ได้หลับได้นอน ตกใจด้วยแหละเอาจริง
ส่วนคอมเมนต์จากชาวเน็ตก็หลากหลายความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป
บางคนก็คอมเมนต์ไปในทิศทางคล้ายกันว่าเอ๊ะสิ่งอะไรที่ลอยไปลอยมาอยู่ในคลิปเนี่ย
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าที่คอยปกป้องรักษาคนในบ้านหรือเปล่า
เจ้าที่เจ้าทางของบ้านหรือเปล่าแต่บางคอมเมนต์ก็คิดเห็นแตกต่างกันออกไปหลากหลายก็มีเหมือนกันครับ
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
คือคลิปต่างจากกล้องวงจรปิดที่เราเอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ย
จะมีลักษณะของวัตถุบางอย่างที่ลอยไปลอยมาแตกต่างกันออกไป
ที่มันจับภาพแล้วมันทำให้เกิดว่าความหักเหของแสง

แต่ว่าใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่เขาแปลกใจตรงที่ว่าทำไมหมาถึงเห่า นั่นน่ะสิ
การต่อเลย เข้าไปดูกันเพิ่มเติมได้นะคะขอบคุณคลิปนี้จากคุณเบลด้วย